ไปที่ลบบุรีครับมีเสาไฟฟ้าเนี่ยหักโค่นเป็นสิบต้น
คุณผู้ชมคุณเชอรี่คุณขวัญ ปกติถ้าเราเห็นเสาไฟฟ้ามันโค่นแบบนี้คืออะไร ค่ะ
อาจจะมีรถไปชน ประสบ อุบัติเหตุ ใช่ แล้วอันนี้มันเดือดร้อนชาวบ้าน สองพัน กว่าครัวเรือนครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ปรากฏมารู้ต้นเหตุละโจร โจรไปลักเอาพวกน็อตอะน็อตที่ยึดตามเสาไฟฟ้า เอาออกไปฮะเออตรง นั้นอะคุณผู้ ชมฮะ แล้ใช่ เออ หรือไม่ก็ ลมฝนพายุแรงๆ แต่มันก็ ยากที่จะโค่นน่ะ เอออืม โอ้ ค่ะ อืม อ๋อไอ้ตรงพื้นมันนะ สี่ ห้าตัวข้างล่าง วมันล้ม

ชมในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี สองพัน หลังอะบ้านนะไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่กันมืดๆดีหน่อยตอนนี้สว่างเออไอคนทำนี่นะ พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบโดยละเอียดครับพบว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ตั้งอยู่ข้างศาลาที่พักผู้โดยสารต้นหนึ่งเนี่ย อยากเห็นหน้าเหลือเกิน คนทำเนี่ย
มีร่องรอยการไปถอดไอ้น็อตยึดเสาไฟ ออกไปจนหมดครับ ไม่มีน็อตยึดมันก็โค่นลงมาแบบนี้ เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยเอาไปขายครับไอ้น็อตที่ขโมยไปประกอบกับในช่วงเช้าลมแรงด้วยก็เลยทำให้เสาไฟที่ถูกน็อตถูกถอดน็อตออกไปเนี่ยโ ค่นสิแล้วก็ไป โอ้โ ฮโอ้โฮ เออ ค่ะ
ดึงทีนี้มันเป็นโดมิโนแล้ว ดึงดึงกันลงมาลงลงมาสิบ เอ็ดต้นอย่างที่บอกไปเบื้องต้นทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับเร่งเข้ามาแก้ไขเพื่อให้สามารถจ่ายไฟฟ้าให้ประชาชนได้โดยเร็ว ใช่ ค่ะ

ไปทางไหนนะฮะ ขายไง อืม แล้วมันเอาน็อตไปทำอะไรอยากรู้ ไม่ขายแล้วถามว่าเดี๋ยวพอเขาจับได้นะ มูลค่าความเสียหายกับไอ้ที่เอาไปขายอะ โอ้ยรับรองมีช็อกเออ ใช่ อาจจะต้อง ไปถามนี่ด้วยพวกร้านวัสดุก่อสร้างอะไรแบบนี้ ที่รับซื้อ แถวๆนั้น เออ ร้านรับ